จะพาคุณผู้ชมบุกไปอำเภอหัวหิน

กับเจ้าหญิงแห่งวงการเพลงเสียง
โอ้โหคุณฝนธนสุนทร

คนที่หัวหินหน้าตาดีที่สุดอะ

อุ้ยคนเพชรบุรีหน้าตาดี
พร้อมหันศาฮาเฮกับช่วงใหม่ของรายการ
ขอตอบตลาดแตก

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะจ๊ะ